แล้วทางความคืบหน้าเรื่องวัคซีนเป็นยังไงบ้าง
เราเนี่ยเหมือนจะใกล้ได้วัคซีนเข้ามาทุกทีแล้ว

ผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะคะ โดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ
เรามีผู้ป่วยใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายยังคงอยู่ที่หลักร้อยนะคะ
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย จากการเฝ้าระวัง แปดสิบเอ็ด ราย
แล้วก็ตรวจเชิงลุกเจ็ดสิบสามรายนะคะส่วนผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเนี่ย
สามสิบสี่ ราย เข้าสถานกักกันโรค ยี่สิบเอ็ด ราย
แล้วก็มาจากเมียนมาร์สิบสามรายค่ะ ผู้ป่วยสะสมของเราตอนนี้ยังคงอยู่ที่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ราย ผู้เสียชีวิตวันนี้ไม่มีเพิ่ม
อยู่ที่หกสิบเก้าศพนะคะ ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
เรามีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด หกสิบ จังหวัดนะคะ เหลือเพียงแค่ สิบเจ็ด
จังหวัดที่ยังคงเป็นโซนสีเขียวนายแพทย์ทวีสินโฆษกสบคบอกว่า
ขอให้คงมาตรการเอาไว้ ป้องกันให้ดียกกาดให้สูง
ส่วนจังหวัดที่เคยมีการติดเชื้อเนี่ย โชคดีตรงที่ว่าตอนนี้ไม่มีรายงานผู้ป่วยรายใหม่ในช่วง เจ็ด วันตั้ง ยี่สิบ จังหวัดนะคะ
ก็ขอให้เป็นพื้นที่สีเขียวต่อไปแล้วก็ตั้งกาดให้สูงเหมือนกัน
แล้วก็ถ้าสำหรับจังหวัดที่ยังมีรายงานติดเชื้อใหม่ในรอบเจ็ดวันอยู่ก็ตอนนี้มีอยู่สี่สิบจังหวัดนะคะ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องของวัคซีนเรื่องความคืบหน้า
เพราะเชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่คนไทยอยากจะได้ยินมากที่สุดคือวัคซีนมาถึงแล้ว
ใช้ได้แล้ววัคซีนพร้อมที่จะให้กับทุกคนแล้วเรื่องนี้ว่ายังไง
นายอนุทินบอกว่าผมขอยืนยันคำเดิมก็จะเป็นหนูทดลอง
จะเป็นคนรับการฉีดวัคซีนเป็นคนแรกเหมือนเดิมที่เคยยืนยันไว้นั่นแหละ
ต่อให้ประสิทธิภาพมันจะไม่เต็มร้อยก็ตามแต่เชื่อว่าวัคซีนล็อตเนี้ยที่เรากำลังจะได้เนี่ย
ว่าประสิทธิภาพไม่เต็มร้อยมันน่าจะช่วยทุเลาลงได้บ้าง
ถ้าหากว่าผู้ป่วยได้รับวัคซีนแล้วแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้า
จะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาผู้ที่รับวัคซีนก็น่าจะมีประสิทธิภาพ
ประสิทธิผลกันมากขึ้น ในทางการแพทย์เขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันและมันก็เทียบกันไม่ได้
ก็จะต้องดูกันให้ละเอียดค่ะส่วนใหญ่ยังเห็นว่ายังคงเป็นแนวโน้ม
และเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะคะบรรดาแพทย์พยาบาลเอง
ก็ยังมีความมั่นใจด้วยว่าเราควรจะต้องมุ่งเน้นการฉีดวัคซีน
ให้ประชาชนมากที่สุด โดยอนุกรรมการเนี่ยเขามีการเริ่มประชุม
แรกกันไปแล้วในวันนี้เพื่อจัดระเบียบเรื่องวัคซีนนะคะว่า
จะใช้กับกลุ่มไหนเรียงลำดับยังไง

ซึ่งก็เป็นเรื่องทางการแพทย์ที่ต้องดำเนินการ
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีรับทราบ
แล้วก็แถลงให้สื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปนะคะ
เมื่อเช้าค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นการติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
คือที่ต้องประชุมกับแม่สอดโดยเฉพาะเนี่ยเป็นเพราะว่า
มันมีประเด็นเรื่องคนที่ทำงานที่บ่อนที่คาซิโนฝั่งเมียนมาร์
แล้วก็ข้ามกลับมาที่แม่สอดเนี่ย
กองกันอยู่ที่จังหวัดตากหลายล็อตแล้ว
แล้วก็ติดโควิดกันมาตอนนี้น่าจะแบบ
หลายคนเกือบถึงร้อยคนแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ
เรื่องนี้นายกก็บอกว่าเป็นห่วงเหมือนกัน
โดยบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้านหน้าที่ที่ร่วมงานกันอย่างหนัก
ในการแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็อยากให้บูรณาการ
การทำงานให้สอดคล้องแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกัน

เรื่องวัคซีนรัฐบาลสัญญานะคะว่า
เร่งรัดจัดหามาให้ได้ตามแผนที่วางเอาไว้
จะได้แบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด่านหน้าด้วย
ส่วนความพร้อมด้านสาธารณสุขของไทย
เตรียมเอาไว้รับคนไทยจากฝั่งเมียนมาร์เนี่ย
แบ่งออกเป็นแผนแล้วนะคะ
มีทั้งหมดสามแผน
ระยะแรกก็คือที่โรงพยาบาลแม่สอด
โรงพยาบาลพบพระและโรงพยาบาลแม่ระมาด
ตอนนี้มีการใช้รักษาผู้ป่วยห้าสิบเตียงแล้ว
วบคู่กับการจัดเตรียมสถานพักฟื้นหนึ่งแห่งหกสิบเตียง
ระยะที่สองถ้าสถานการณ์รุนแรงมากขึ้น
ก็จะยกระดับเพิ่มขึ้นเพิ่มจำนวนเตียงเป็นสามร้อยสองเตียง
ส่วนแผนระยะที่สามก็คือการจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามที่จะรับผู้ป่วยได้สองร้อยเตียง
และเตรียมโรงแรมสองแห่งจำนวนสองร้อยสี่สิบสี่ห้องด้วย
ปัจจุบันยังคงมีคนที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งห้องนะคะ
นายกก็แนะนำมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในโรงงานรวมถึงโรงพยาบาลสนามว่า
จะต้องเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมไม่แออัด
สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชน

ถ้าเจอผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ก็ต้องคอยแจ้งคอยเป็นหูเป็นตาให้
และที่สำคัญต้องทำความเข้าใจกับประชาชน
ป้องกันการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะคะ
ก็ต้องช่วยกันนะคะเพราะว่าโควิดสิบเก้าที่มันเข้ามาในประเทศไทย
มันส่งผลกระทบโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพอิสระ
นี่เราเป็นห่วงเขาจริงถึงแม้ว่ารัฐบาลเองก็บอกว่าเดี๋ยวมี
มาตรการมาช่วยเหลือนะแต่ว่าการเยียวยามันแค่สองเดือน
แต่เราไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเราไปอีกกี่เดือนเนี่ยนะคะ